ไปไหน พี่น้ำ

พี่จ๋าคิดถึงคิดถึงกลับมาเถอะนะคะ

เพื่อนพ่อแล้วไงเป็นที่รักได้ก็แล้วกัน

เจ้าตัวค่ะโดดมารับซีรีส์วายเป็นครั้งแรกเลย
หลังห่างหายไปแบบนานมากเลยสำหรับงานหน้าจอนะคะ
ต้องบอกว่าการเวลาเนี่ยทำอะไรเธอไม่ได้จริงนะคะ

เชอรี่คุณแจ๊คเดี๋ยวให้คุณถ่าย
พี่พาเมล่าลูกน้ำอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้

บอกเลยว่าอายุนั้นเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริง
เพราะนี่ดูปัจจุบันบอกเลยว่าสวยมากนะจ๊ะ
สดใสเหมือนเดิมเป๊ะเลยคุณผู้ชมค่ะ
พี่ลูกน้ำเนี่ยบอกว่าดีใจมากเลยที่ได้กลับมาเล่นละครนะคะ
เพราะว่าต้องพักงานไปนานเลยจากพิษโควิด

จะกลับมาโชว์ลูกคอให้แฟนได้ฟังเมื่อไหร่
ห่างหายไปนานแล้วนะพี่สองปีแล้วนะ

ยังไม่มีเลยค่ะ สำหรับ

น่าจะอีกสักพักใหญ่อาจจะยังไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนถ่ายยุคแล้ว ซึ่งเราก็มี
ความสุขกับการเป็นผู้ชมและผู้ดูผู้ฟังมากกว่า ขอบคุณมากสำหรับแฟนบันเทิงไทยรัฐนะคะสำหรับเรื่องนี้แต่เป็นละครซีรีส์วายเรื่องแรกในชีวิตของแม่น้ำ ของพี่น้ำเลยค่ะก็ขอ
โอ้โหสวยมากจริงนะคะ
ยิ่งอยู่ในวงการนานเนี่ยนะความ
สวยไม่เคยลดน้อยถอยลงไปเลยเหมือนสาวข้าง